คุณผู้ชมคะมันมีคลิปภาพที่โอ้โหดูแล้วสงสารเด็กมากจริงค่ะ
เด็กอายุเพิ่งสามขวบกว่าถูกพ่อทำร้าย
คือพ่อเนี่ยเอาไม้กวาดทางมะพร้าวตีหัวแตกเลือดอาบเลย
เหตุการณ์นี้ที่อุดรธานีนะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า
ควบคุมตัวพ่อที่เป็นคนก่อเหตุได้แล้ว
แล้วฟังเหตุผลเขาแล้วเนี่ยก็ยิ่งโกรธ
พฤติกรรมเขาเห็นพฤติกรรมก็โกรธแล้วนะ
พอฟังเหตุผลเขายิ่งน่าโกรธเข้าไปใหญ่เดี๋ยวดูเหตุการณ์กันก่อนนะคะ
ผู้ใดตีมึง ไอเบีย มันเอายังตี ไม่ไม่ เนี่ยค่ะสงสาร
เขารู้เรื่องแล้วด้วยนะว่าใคร ทำเขาแล้วเอาอะไรทำเขาอะ ใช่
ญาติญาติถ่ายเอาไว้นะคะน้องบอลสามขวบหกเดือนเองคุณผู้ชมแล้วร้องแบบเนี้ย
ลูกชายของนายคมกริจพาจันดีหรือในบีดอายุยี่สิบห้าปี
ถูกพ่อใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวตีหัวแตกเลือดอาบ ครับ
น้องบอลวิ่งมาหาญาติแล้วก็บอกเลยว่าถูกตีด้วยไม้กวาด
คือเหตุการณ์นี้ค่ะน้องบอลเย็บตั้งหกเข็มนะคะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่าคือก่อนหน้านี้พ่อลูกคู่นี้ก็รักกันดีนะ
เคยมีคนขอน้องบอลไปเลี้ยงเพราะสงสารในบีดไม่ให้นะ
เคยมีคนซื้อของเล่นให้น้องบอลแต่พอตัวในบีดเมาเนี่ย
ทำลายของเล่นลูกจนเละพังไปหมด
ใครเห็นน้องบอลก็สงสารนะคะก็อยากจะให้เงินอยากจะช่วย
แต่พอมีคนให้เงินน้องด้วยความเป็นเด็กเนาะน้องก็เอาไปให้พ่อ
งานบุญงานศพน้องบอลก็ไปขอข้าวขออาหารก็เอามาให้พ่อ
คุณผู้ชม เหมือนกับน้องดูแลพ่อนะ
กลายเป็นว่าเหมือนลูกสามขวบดูแลพ่ออายุยี่สิบห้าเลยนะครับ
นั่นน่ะสิคะใครให้เงินก็เอาไปให้พ่อได้ข้าวได้น้ำก็เอาไปให้พ่อ
แต่นี่คือสิ่งที่พ่อทำกับลูกเหรอคะ
ตำรวจสพกุจจับรวบรวมหลักฐานและตามจับตัวพ่อได้เย็นเมื่อวานค่ะ
ไปจับได้ที่กระท่อมกลางทุ่งนาเพราะมีเบาะแสจากชาวบ้านและญาติญาติ
เขาเห็นนะคะเขาเห็นพ่อวิ่งหลบไปท้ายหมู่บ้าน
สุดท้ายเลยโดนจับตัวในที่สุด
จับได้แล้วตำรวจนำตัวไปที่สภ.กุจจับนะคะ
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นและเสพยาบ้าค่ะ
เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ของกลางที่ใช้ก่อเหตุไม่กวาดทางมะพร้าวไง
อันที่คุณตีลูกคุณอะ
ตัวในบีดหรือนายคมกริจคนนี้บอกว่า
ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายลูก

ทีนี้ทั้งเมายาที่มันยังเมาสะสมอยู่
บวกกับเหล้าขาวที่เติมเข้าไปอีก
เมาผมเลยอยากฟังเพลง

การฟังเพลง เสียบเข้าลำโพงครับลำโพงบลูทูธ ครับผมเลยซักอันไม้กวาดใส่ประตูเลย ผมก็บ่คิดว่ามันสิไปถึงผมก็กลับตัวกลับใจเป็นคนใหม่ครับ รู้สึกผิด ครับ เป็นคนดีครับ อ๋อบัดนี้หาบ่เห็นก็เลยศูนย์ รู้สึกผิด รู้สึกผิดนะ กลับออกมาจะเป็นคนดีบ่ คุณผู้ชมคะผู้กำกับการสภ.กุดจับบอกว่า

อยู่ในบัญชีรายชื่อของกลุ่มผู้ต้องเฝ้าระวัง

จะไปประเมินการใช้ชีวิตของเขาในสังคมค่ะ
หลังจากเขารับการบำบัดรักษาอยู่ในเรือนจำ
พรุ่งนี้ก็จะนำตัวส่งฝากขังดำเนินคดี

ทีนี้คุณย่าของน้องบอลนะคะ
นางสิริศรีอายุสี่สิบเก้าปี
แล้วก็ญาติพี่น้องก็ต้องดูแลน้องบอลเนอะ
ก็จะไปรับน้องที่บ้านพักเด็กอุดรธานีนะคะ

ญาติพี่น้องบางส่วนไปศาลไปเยี่ยม
ไปให้กำลังใจตัวพ่อนั่นแหละ
เพราะว่าพ่อก็ต้องถูกส่งเข้าเรือนจำอุดรธานีนะคะ
ก็สัญญากับยายกับตาว่า
บีจะกลับตัวเป็นคนดีแล้วละต่อไปนี้
สงสารลูกเพราะว่าลูกลูกแก
เป็นคนหาเลี้ยงแกที่ผ่านมา

บีดบ่น่าเฮ็ดกับลูกจั่งซี้ลิโตนลูก